ประเดิมศึกใหญ่รับศักราชใหม่
กับการแข่งขันฟุตซอลแห่งศักดิ์ศรีที่เดือดที่สุดในอาเซียน

ตั้งแต่วันที่ ยี่สิบสามถึงยี่สิบเก้า มกราคมนี้
ความมันระดับภูมิภาคกำลังจะเกิดขึ้น